เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือช่วยกันคิดหน่อยสิคุณผู้ชม
ถ้าสมมุติเกิดเราจะเตือนรถคันข้างหน้าถ้าไม่กระพริบไฟเตือนไม่บีบแต่เตือน
จะเตือนยังไงดีอะพี่เบิร์ตจะเตือนยังไงดีคะดอม
เพราะว่าเหตุการณ์นี้คันข้างหน้าเขาเหมือนกับเขาเมาอะ
เมาแล้วก็มีการขับรถคล่อมเลนทีเนี้ยคันที่เขาตามมาก็เลยปีน
บีบแต่เตือนไปเป็นเรื่องเลยค่ะ เอ้าเป็นยังไงเมาเปล่า
ไม่เมา ไม่เมาก็มาถ่าย
ทำไมอะไปตรวจแอลกอฮอล์ไหมเนี่ย ไปสอนอคลองตันเฮ้ย สอนอคลองตันไง
สอนอคลองตันไง ไม่ไม่
มีกระเช้านะครับถ้าพี่ทำผมเนี่ยพวกนี้ไม่มีกระเช้านะครับ อะไร ผมบอกไว้ก่อน
ถ้าพี่ทำอะไรผมผมแจ้งตำรวจอย่างเดียวนะครับ ผมจะบอกพี่เลย ไม่ไอการบีบแตรเนี่ยคืออะไร คล่อมเลน พี่ขับคล่อมเลนไง ใช่ก็ผมก็บีบ

ทำไมต้องบีบทำไมต้องบีบแต่ไล่ตีไฟเขา
พอไหม ไม่พี่เมาหรือเปล่า ตามมารยาท
เมา เอาพี่เมาใช่ไหม ผมเมาเนี่ย เมา

เมาผมว่าพี่กลับบ้านเถอะนะ

อ้าวอ้าวอ้าวอ้าว

ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับพี่

ไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยวครับพี่

แล้วยิ่งทำร้ายร่างกายผมด้วย

สมมุติดอมเป็นขับรถคล่อมเลนอยู่

พี่ครับพี่จะให้ผมตีไฟ
หรือให้บีบแต่เตือนพี่ดีครับอย่างนี้เหรอ?
แล้วกรี๊ดใส่ดอมเลยค่ะ ยังไงดีอะ
ผมขับอยู่เนี่ยแล้วคันข้างหลังตีไฟมา
ผมก็ไม่แน่ใจเฮ้ยเตือนหรือด่าแล้ววะ

ซอยเนี่ยซอยวิภาวดีสิบหก
เนี่ยนะครับเมื่อก่อนกลับเข้าคอนโดเนี่ย
ประมาณว่าเฮ้ยมึงไม่เห็นหรอว่ากูสวนเลนมา

แล้วนี่ฝั่งนี้ในคลิปที่คุณผู้ชมเห็น
พี่ฝั่งนั้นน่ะเดินมาเสียงทุ้มต่ำสุขุมนุ่มลึก

ตีไฟก็พออะไร
กูเมานี่ บอกว่าชัดอะ ว่าคือเมา เออ เออ เออ เฮ้ยแต่ผมชอบอะไรรู้ไหม เฮ้ยกระเช้าไม่เอานะเออ บอกไว้ก่อนเลยพรุ่งนี้กูไม่เอากระเช้าด้วยเออ เออ เออ อะอะ เล่าเล่าข่าวนี้หน่อยเป็นไงมาไง เออคนถ่ายบอก เดี๋ยวลงโซเชียลนะพี่บอกลงเลย เออ อยากดัง ดังแล้ว พี่
พี่คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะฝ่ายพี่ผู้ชายคนนี้
เขาน่าจะน่าจะเขาเมาแหละไม่ไม่น่าจะเขาก็บอกแล้วว่าเขาเมา
เขาเมาขับรถคล่อมเลนแล้วฝั่งคนที่ถ่ายคลิปก็เลยปีนบีบแต่เตือน
ฝั่งพี่เขาเนี่ยจอดรถลงมาถามไงแล้วก็แบบเออเรื่องมันก็แบบเหมือนกับต่างคนก็ต่างไม่กลัว
มันมีจังหวะที่ฝ่ายพี่ที่เมานะเหมือนจะคว่างอะไรสักอย่างใส่คนในรถ
แต่ท้ายที่สุดคือเขาก็เดินกลับขึ้นรถขับออกไปก็ตะโกนท้ากันแหละ
เจอสอนอคลองตันปะล่ะคือพร้อมจะแจ้งความข้อหาทำร้ายร่างกาย
ไม่รู้ไหว้สวยรวยกระเช้าเคล้าน้ำตารู้เท่าไม่ถึงการหรืออะไรยังไงหรือเปล่า

แต่ก็ถ้าให้คิดในแง่ดีคือ เขาเตือนเนี่ยเขาบีบแตร
กลัวว่าพี่จะไปประสบอุบัติเหตุข้างหน้าไง ก็พี่เมาอะ ใช่
แต่ถ้ามันมีอะไรมากกว่าในคลิปนี้นะ

รอพี่สั่งก่อนมาชี้แจงได้นะ